ไปดูรอยเท้านี้ที่ขอนแก่น
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่ารอยเท้าที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้

นะฮะก๊อฟทายว่าหมีควาย
ผู้สื่อข่าวเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่ทับหกบ้านหนองบัวน้อยตะบนหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น
ครับหลังจากมีคนโพสต์รูปรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ใหญ่จริงนะฮะ
ลักษณะคล้ายรอยเท้าหมีหรือเสือลงเฟซบุ๊กนี่แหละครับ
ตรวจสอบรอยเท้าดังกล่าวกว้างประมาณสิบสองเซนติเมตรยาวสิบสามเซนติเมตร
ซึ่งเป็นรอยเท้าที่มีขนาดใหญ่มากนะฮะ
นายนรงศักดิ์ประหลัดขวาท่านอายุห้าสิบเก้าปี
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าคุณนักข่าวเนี่ยมาชี้ให้ดูด้วย
เย็นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะควายสองตัวที่เลี้ยงไว้
ไม่รู้มันไปโดนอะไรมีรอยเล็บขวนเป็นทางยาว
แล้วก็หางถูกกัดจนขาดครับนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาเล่าบอกว่าเห็นหมีนะตัวใหญ่เลยนะครับ
นายสมหมายสุดสาอายุเจ็ดสิบสองปีครับคนเห็นเหตุการณ์ยืนยันว่า
ไอ้สัตว์เจ้าของรอยเท้านี้นะคุณนักข่าวหมี
นี่นี่ดูแกเล่าออกรถออกชาติเลย
แล้วมันน่าจะเป็นหมีเลี้ยงด้วยนะคุณนักข่าวแล้วมีคนเอามาปล่อย
เพราะว่าถ้าเป็นหมีป่าวันนั้นนะมันต้องพุ่งเข้าทำร้ายท่านแล้วแน่นอน
เพราะว่าแบบเจอกันแบบแบบจะนะครับเอาฟังท่านเล่าออกรถออกชาติมากครับ
ตอนที่เราเจอนี่ลักษณะเป็นยังไงครับ
มันก็ไม่ทำอะไร พอดีมีไม้แค่นี้แหละ ไม้ไผ่แค่นี้
พอบางทียายก็เดินเข้าห้องน้ำไปก็บอกไปมึงไปมึงไป
มันก็เดินไปตามปกติธรรมดา มันก็ไม่ทำลายเรา

ไอ้กลัวเนี่ยกลัวนั่นแหละไอ้เรื่องกลัวเนี่ยกลัว แต่ว่ามันไม่ทำลายเรา
นายอภิเดชหมื่นน้อยนะครับท่านผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่น
ท่านชี้แจงแบบนี้นะฮะ คือฉีกอะท่านฉีกเลย
ชี้แจงว่าการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ใช่รอยเท้าหมีเด็ดขาด ท่านบอกแบบนั้น ครับ
เพราะว่าสัตว์จำพวกหมีเสือมันจะซ่อนเล็บแล้วท่านบอกว่า
คล้ายอะไรรู้ไหมไอ้รอยที่เราเห็นเนี่ยที่เราทายกันว่าหมีชาวบ้านว่าเสือเนี่ย
สังเกตอีกอย่างคืออุ้งตีนอุ้งตีนเสือนี่ใหญ่มากนะครับ
เพราะน้ำหนักเท้าลงที่อุ้งตีนแต่หมาเนี่ยมันลงที่เล็บนะครับ
เพราะว่าใช้เล็บในการพยุงตัวเองเดินวิ่งนะครับ

ลักษณะที่เห็นในภาพน่าจะเป็นรอยเท้าหมามากกว่านะครับ
ไม่ใช่หมี ไม่ใช่เสือครับ
จากหมี จากเสือที่ชาวบ้านเชื่อแต่ท่านชี้แจงตามตามด้วยวิชาชีพของท่าน ใช่ค่ะ
ท่านบอกว่า มัน ประเมินแล้ว น่าจะเป็นหมามากกว่า นะครับเพราะว่าใช้เล็บ กันยุงตัวเอง
หมาตัวไหนรอยเท้ามันได้ใหญ่ขนาดนี้
มันกระโดดสี่ขาพร้อมกันในดินนิ่มหรือเปล่านะฮะ

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปตรวจสอบ
ให้ได้ความชัดเจนเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน อืม ครับ